สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งนะครับ
วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันที่ว่าเตรียมจะหยุดสุดสัปดาห์
อยากจะให้เจอแต่เรื่องดีขออย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องดี
ฝนไม่ตกได้มา ตอนนี้ก็ยังแดดเปรี้ยงฟ้าใสอยู่
ดูมีความหวังแต่เขาบอกยิ่งร้อนแปลว่าโอกาสจะฝนตกก็มีเยอะ
ต้องรอลุ้นเย็นนี้นะ สำหรับใครหลายคนในกรุงเทพ ถูกต้อง
ถ้าเจอฝนตกมันก็รถติดอยู่แล้วรวมไปถึงในหัวเมืองต่างนะครับ
คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงก็ทักทายกันมาได้
ที่สำคัญการทักทายมาร่วมสนุกกับเราได้ด้วย
เพียงแค่ส่งไลน์มาแล้วก็ตอบคำถามว่า
คุณเนี่ยชอบคู่กัดสะบัดข่าวของเราเพราะอะไร
ก็รอลุ้นกันส่งกันเข้ามาได้นะคะ
อันนี้สำคัญมากหลายคนส่งข้อความมาแล้ว

ทำให้ถูกกฎกฎิกาแล้วคุณจะได้ของรางวัลไปนะครับ

เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมามอบให้กับคุณผู้ชม

เป็นข่าวเศร้าไปทั่วโลกจริงเลยนะครับ
หลังจากที่มีข่าวนั้นออกมานะฮะคือ
มีแถลงการออกมาระบุว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร
เสด็จสวรรคตอย่างสงบขณะที่มีพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา
คือทางสำนักพระราชวังนะฮะก็จะมีแถลงการออกมาอีกฉบับนะ
ออกมาระบุว่าสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองเนี่ย
ทรงเสด็จสวรรคตอย่างสงบที่พระราชวัง โมรัล สิริพระชนมายุเนี่ย
เอาขอไปพระชนมพันศาเก้าสิบหกพันศาหลังจากครองราชบัลลังก์มานานกว่าเจ็ดสิบปี
ตั้งแต่ปี สองสี่เก้าห้า ด้วยล่ะครับ และทรงผ่านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองมาอย่างมากมาย
โดยมีพระราชพิธีเนี่ยไว้อะไรเป็นเวลาก็สิบวันนะครับ
จากการสวรรคตของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้เจ้าฟ้าชายชาวพระโอรสองค์โตรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง
สืบทอดราชบัลลังก์เป็นประมุของค์ใหม่แห่งสหรัฐอาณาจักรและเครือจักรภพอังกฤษ สิบสี่ ชาติในทันที
โดยไม่ต้องมีพิธีการใดนะครับโดยจะใช้การลงพระนามนะครับว่า
จะใช้ตำแหน่งสมเด็จพระราชินีนะครับ
คุณผู้ชมอัปเดตในไทยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวนี้นะครับว่าเดี๋ยวคงมีการลงนามไว้อะไร
รวมไปถึงจะมีใครเป็นผู้แทนไปร่วมงาน พระบรมศพนั้นเดี๋ยวก็จะมีการประกาศให้ทราบกันอีกที
ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยคือในทางการทูตนะครับก็จะมีการลดธงลด ธงชาติทางเสาธงเนี่ยนะฮะ
ครึ่งเสาร์ก็จะเป็นในวันศุกร์ที่เก้าวันจันทร์ที่สิบสองแล้วก็อังคารที่สิบสามเพราะว่าวันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ อาทิตย์ค่ะก็อีก สองวันคือจันทร์และอังคารหน้านะคะอืมครับ
เอาล่ะ มาที่บ้านเราค่ะก็เป็นข่าวเศร้าของชาวปทุมและรังสิตเช่นกัน
เมื่อวานนี้เจอกันอ่วมเลยใช่ไหมคุณจูด้งก็คนนึงชาวประเทศปฐุม
ประเทศปฐุมเป็นยังไง อยู่ใต้น้ำไปแล้ว เออเห็นว่า

โอ้โหผมออกจากนี่สี่โมงถึงนู่นสองทุ่ม อยู่บนรถดูหนังจบไปสองเรื่องยังไม่ถึงบ้านเลย ครับ
แล้วตอนเช้าออกจากบ้านตีสี่ด้วย เออเนี่ยค่ะคือความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นมีใครเดือดร้อนอีกไปดูคลิปนี้กันค่ะ ใช่
เริ่มต้นกันที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตกันก่อนนะคะ
ชาวโซเชียลเนี่ยเขาโพสต์กันมาเขาโพสต์กันมาไว้ให้เห็นว่าสถานการณ์ฝนตกต่อเนื่อง
ทำให้น้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ในเขตเทศบาลนครรังสิตปทุมธานีด้านหน้าเซียรังสิตเข้าไปถึงด้านในก็น้ำท่วมสูงเกินฟุตบาทเลยนะ
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะเป็นด้านข้างของเซียนะคะช่วงทางขึ้นที่จอดรถ
ทะลุไปด้านหลัง บางจุดน้ำท่วมสูงเลยนะคะเรียกได้ว่าลำบากเลยสัญจรกันไม่ได้ ดูสิ
รังสิตก็ประมาณนี้ กลับบ้านยังไงเอ่ย จากรถกลายเป็นเรือกันไปแล้ว นะคะ อุ้ย เออ ครับ
เรียกว่าบางจุดเห็นไหมน้ำท่วมถึงฝากระโปรงรถเลยอะ ค่ะคือ เห็นจากมุมสูงนะคะ จริง
มันก็รู้สึกแล้วว่าลำบากขนาดนี้เนาะลำบากกันแค่ไหนเอาลองฟังเสียงคนที่ขับรถฝ่าน้ำท่วมหน่อยค่ะ
โอ้โห ห้างฟิวเจอร์นะจ๊ะทุกคน โอ้ my god ฉันกำลังขับรถในอะไรเอ่ย
นี่คือแบบโชคดีมากที่ รถเราเป็นรถกระบะยกสูงนะคะ แต่ก็แบบโอ๊ย ทุกคนดูรถเก๋งคันนั้นดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตมันเออเกินไปหรือเปล่าเอ่ย สูงมาก สูงมาก สูงมาก โอ้ยตาย
โหงแล้วโอ้ยตายตายตายตายตาย
คุณชิสาคุณจูด้ง ถึงก็ต้องสวดมนต์กันเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาทำอะไรเนี่ยดูอีกภาพหนึ่งนะ ใช่แล้วค่ะมันเป็นภาพที่คน
เขาเอารถขึ้นมาจอดบนสะพานนะคะหรือบริเวณทางทางขึ้นด่านเก็บเงิน
ห้าสี่เหมือนเดจาวู หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนีน้ำกันไงคะ
สุดเพียงเลนเดียวเนาะจุดนี้เป็นจุดที่ทางเทศบาลนครปฐุมธานีจัดเอาไว้ให้เขาจอด
เพราะเป็นการหนีน้ำเนาะแล้วยังมีอีกสองจุดนะคือโดมซอยรังสิตนครนายกสามสิบ
หรือซอยโรงศรีอีกจุดหนึ่งคืออาคารร้อยปีเมืองธัญบุรีคลองสองธัญบุรีนะคะ
อะรายงานสถานการณ์ในพื้นที่รังสิตปฐุมธานีไป
อีกสักนิดนึงได้ไหมอยากจะได้ดูบรรยากาศคุณจูด้งอะ
เพราะว่าอัปเดตกันเช้าเลยอะเพราะว่าเช้าคุณจูด้งเขาต้องออกมาทำงานถูกไหม
คุณผู้ชมผมผมให้ดูภาพไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน เออ
นี่เป็นบรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมที่ผมออกมาตอนเช้า
เดินฝ่าน้ำอะคุณผู้ชมครับนี่อะเห็นไหม ฮะเนี่ย อา
ผมเดินฝ่าน้ำออกมาเลยเพราะว่ารถของผมเนี่ยมันมันเข้าไปจอดในหมู่บ้านไม่ได้
เนี่ยฮะ เพราะว่าน้ำมันท่วมสูงมาก ถ้าเข้าไปเนี่ยเรียบร้อย ค่ะ
เพราะผมรถผมมันเป็นกึ่งไฟฟ้าด้วย ใช่ก็เลยต้องจอดเอาไว้แบบนี้ ครับ
แล้วคุณก็เดินเข้าบ้านแล้วก็เดินออกมา
แล้วนี่น้ำท่วมน้ำท่วมคุณลุยมาอย่างนี้เลยเหรอ?
มาแบบนี้เลยแล้วระหว่างทางเราต้องเดินให้ดีนะ

ตอนนี้ ฮ่องกงฟุตไหม
กำลังรักษาอยู่กำลังเปื่อยเลย

ยังไงติดตามสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนให้ใกล้ชิดด้วยนะคะ

จริง จริง จริงเหรอ คือไม่รู้ใครส่งมาเบอร์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เยอะแยะเลยจริง ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับระวังนะฮะ
ต้องระวังให้ดีไม่งั้นอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่กรณีนี้ฮะ
ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องของธนาคารออมสิน
จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทผ่านลิงก์เนี่ย
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
จากธนาคารออมสินกระทรวงการคลังแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าข้อมูลนี้เป็นเท็จนะครับ

ทางด้านธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า
นี่อันนี้คือคุณชนะเนี่ยนะฮะ

เคยได้เหมือนกันแต่เรื่องของเรื่องอันนี้มันเป็นข่าวปลอมถูกไหม
ใช่มันเป็นข่าวปลอมและธนาคารเขาก็ออกมาบอกแล้วว่า

เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ

ลักษณะมันจะมาแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
เขาจะบอกว่าคุณได้รับสิทธิ์สามารถ
ยืมกู้เงินได้แล้วก็เป็นเงินลักษณะประมาณสักแสน
ของผมที่ได้มาเนี่ยสองแสนห้า
ง่ายคลิกลิงก์จิ้มลิงก์นี้ตามมา
จิ้มลิงก์นี่แหละครับจิ้มไปปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับ

เป็นไปได้เหมือนกันหรืออีกแบบก็มีเหมือนกัน

นี่ก็อีกหนึ่งรูปแบบอีก หนึ่งอย่างที่ใช้หลอกเหมือนกันเฮ้ย

เหมือนกับพยายามให้แบบใกล้ชิดเรามากขึ้น

ผมไม่กดเลยผมไม่กล้าเปิดดูเลย

จริง นะมันเป็นข้อความขยะ
พี่นะคะมีสักพันสองพันให้หนูยืมก่อนไหมคะหนูเดือดร้อนจริง

แต่ว่าเป็นเบอร์ที่รู้จักไหม รีบปฏิเสธไปเลย ไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เช็คให้ดีแล้วกันเป็นข้อความอะไรนะคะแต่เรื่องนี้คุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อย
ตำรวจฮะไปรวบสองผัวเมียที่จังหวัดบุรีรำข้อหาอะไรลักทรัพย์ไปขโมยปั๊ม
ปั๊มน้ำของชาวบ้านโอ้โหทำแบบนี้เป็นปี แล้วทำไปด้วยความที่ว่าอยากจะได้ทองด้วยเอาไปดูซิว่ายังไง
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำฮะจับกลุ่มนายบรรจบด่านกระโทกนายคนนี้เนี่ยฮะชื่อเล่นหน่อย นายหน่อยเนี่ยอายุ สี่สิบแปด
แล้วก็โดนจับพร้อมกับนางเลี่ยมศรีสุพรรณอายุห้าสิบสี่เป็นภรรยา
ก็พาทั้งสองคนมาแถลงข่าวเลยนะถึงขั้นต้องแถลงข่าว
เพราะว่าได้ของไปเยอะมากคือเรื่องของเรื่องตำรวจจับไปเนี่ย
ยึดของกลางก่อน จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ อ่า
มอเตอร์ไซค์นั่นแหละเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้ลักเครื่องปั๊มน้ำ แล้วยังมีเงินสดอีก เจ็ดพัน
แล้วที่สำคัญมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องจับ
แล้วก็ยึดทองสองบาทนี้เอาไว้เป็นของกลาง
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านใน สิบสี่ อำเภอเป็นรอยต่อที่บุรีรัมย์และนครราชสีมารวมตัวกันมาเลยนะ
กว่าหมู่บ้านมาแจ้งความว่าได้รับความเดือดร้อน
เนื่องจากมอเตอร์ปั๊มน้ำของหมู่บ้านหาย
บางที่หายเบิ้ล หายสองที

ตำรวจเลยตามจับผู้ต้องหาทั้งสองคนมาได้
จากการสอบสวนนะฮะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ก็ออกไปตระเวนขโมยมอเตอร์ปั๊มน้ำ
แล้วมาชำแหละก็คือแยกชิ้นส่วนเอาไปขาย

ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ

ยอมรับว่าขโมยง่ายดี
เนื่องจากไอ้ปลาปลาหมู่บ้านมันอยู่นอกชุมชนไม่ค่อยมีคนเห็น
ไปลองฟังเสียงเขาพูดหน่อยว่าเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อโดนจับได้แล้วครับ ตอนที่มาเอาตอนที่มาเอาเนี่ย รู้ไหมคะว่ามันเป็นของจำเป็นของหมู่บ้านเนี่ย รู้ครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างอยากจะขอโทษชาวบ้านไหมคะทำให้ชาวบ้าน
ไม่ได้ใช้น้ำกันทั้งหมู่บ้าน ครับขอโทษครับ นี่รู้ครับขอโทษครับแค่นั้นเอง

ภรรยาบอกไม่ได้รู้เรื่องเลยสามีไปทำ
แต่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อ
ก็ต้องโดนเอามาสอบสวน
ในข้อหาว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยหรือเปล่า

ตัวป้าแกเนี่ยนะก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
ว่าเนี่ยตัวสามีเนี่ย
เคยคิดฝันมีความฝันทะเยอทะยาน
อยากจะมีสร้อยคอทองคำอย่างน้อยสักห้าบาท
ตัวเธอในฐานะเมียก็เตือนนะ
จะไปหาจากไหนเรามันหาเช้ากินค่ำ
แต่ถ้าอยากได้จริงก็ค่อยเก็บหอมรอมนิดเอาสิ

พักหลังผิดสังเกตตัวสามีซื้อ
สร้อยคอทองคำมาทีละห้าสิบสตางค์
สะสมไปได้จนครบสองบาท

จนได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอามาโชว์ให้ภรรยาเห็นเท่าไหร่หรอก
ภรรยาบอกว่าชอบเอาไปโชว์สาว
กาบินมาหน้าบ้านเหมือนเป็นรางร้าย

ว่า ว่า เฮ้ย คุกคุกคุกคุก เออแป
จริงเพราะปกติกามร้อง อีกามันต้องร้องกากากาแต่อีกามาบ้านนี้แล้วร้องคุกคุกคุกคุกคุก สักพักโดน
ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายป้าโดนด้วยก็คือข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
นั่นไง สุดท้ายอะก็ถูกจับจนได้แบบนี้ หลัก ฐาน ภาพ ชัดเจน โอ้โห เพียบ เลย
ค่ะคุณตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยกันต่อไปนะคะ
เคยได้ยินไก่อบโอ่งแต่พระอบโอ่งเคยได้ยินกันไหม
อุ้ยไม่ไม่เคยอะเคยเลยฮะ ถูกไหมแล้วมันยังไงพระอบโอ่ง
ไปดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ พระอบโอ่งค่ะ อยู่ในโอ่งเลย อบอย่างนี้เลยเหรอ
โอ่งใครโอ่งมันโอ่งท่านเลยค่ะท่านโอ้โหเฟซบุ๊คคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดี
เขาโพสต์รูปภาพสองรูปนี่เป็นภาพที่พระสงฆ์ลงไปนั่งอยู่ในโอ่ง
จำนวนเก้าใบเก้ารูปเก้าใบเก้ารูปจองเอาคนละอันไปเลยนะคะ
คนละใบ ใช่ค่ะซึ่งโอ่งเนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าโต๊ะ
เห็นไหมเหมือนเป็นโต๊ะบวงสวงอะไรประมาณนั้น
มีการนำพระพุทธรูปมาตั้งเอาไว้โดยที่ยังคงมีต้นกล้วยเอามาประกอบกับการทำพิธี
มีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปยืนอยู่ที่โต๊ะคล้ายกับเหมือนกับสวดมนต์ทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดท่าสแบงตะบนมะบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะ ไปถามเจ้าอาวาสวัดบ้านนาโพพระอธิการวัญชัยขนานแข็งนะคะ
ซึ่งก็เป็นพระสงฆ์ที่นั่งแช่อยู่ในโอ่งในภาพนั่นแหละ ท่านว่ายังไงบ้าง
ท่านบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะเป็นภาพตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามแล้ว ปีห้าสามนู่นเหรอ
นานมาแล้วเป็นเท่าไหร่สิบปี มันเป็นพิธีแช่น้ำว่านรักษาโรค
ท่านบอกว่าตอนนั้นท่านก็ไม่ค่อยสบายเป็นโรคอ้วนและปวดตามข้อนะ
ก็เลยมาแช่น้ำสมุนไพร แล้วในวันนั้นก็มีพระอีกหลายรูปมาร่วมแช่ด้วยกัน ครับ
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นผู้ชายทุกคนมีปัญหาสุขภาพเหมือนกันหมดเลย
ก็เลยอาศัยการดูแลแบบสมุนไพรแบบชาวบ้านภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะซึ่งชาวบ้านที่เขาเป็นหมอยาสมุนไพรเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
เขาก็เอาใบสาบเสือขมิ้นขาวใบเป้าบอระเพ็ดและสมุนไพรอีกหลายอย่างมาต้มรวมกันเนี่ยนะคะ
เพื่อช่วยดูแลเรื่องของโรคเกี่ยวกับเส้นเอ็น ท่านบอกพอแช่ไปปุ๊บรู้สึกร่างกายดีขึ้น ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ว่าอย่างนั้นแต่ระหว่างการแช่เนี่ยไม่ได้แช่อย่างเดียวก็จะมีการสวดมนต์ไปด้วย
และย้ำว่าเหตุการณ์ในวันนั้นไม่มีผู้หญิงมาร่วมด้วยนะคะ อ่า อ่าไม่เกี่ยวนะ
เล่านิดนึงแล้วกันว่าท่านเริ่มทำแบบนี้ทำยังไง
เขาบอกว่าจะเริ่มจากการใช้กระทะใบใหญ่ต้มสมุนไพรก่อน
แล้วก็เคี่ยวตัวยาให้มันออกมา
จากนั้นก็ตักน้ำไปใส่โอ่งผสมกับน้ำธรรมดาคือไม่ให้มันร้อนเกินไปอะ โอ้ใช่สิ
จากนั้นก็ลงไปแช่ใช่ไหมคะและถามว่าทำไมต้องใช้โอ่ง นั่นน่ะดิ
ท่านบอกมันจุน้ำได้เยอะดี แล้วมันก็ลงไปแช่ทั้งตัวได้สบายสบายอ่างโอ่งใครโอ่งมัน มันพอดี เออ
มันก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่หรอก มันคดคุดคู้อยู่นิดนึง
แถวนั้นเขาว่ายังไงฮะ ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือคุณกิตติพงศ์ทินบุตรนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานแล้วเนอะ
เวลาที่ใครเอาภาพเก่ามาลงแบบนี้ก็ดูไม่เหมาะสม
ซึ่งตัวเขาเองก็คืออยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการรักษาโรค
รวมถึงเรื่องของพิธีกรรมเหมือนกัน คือถ้าเอาภาพไปลงอย่างเดียว
แล้วไม่มีคำอธิบายใดเนี่ย
เข้าใจผิดได้นะ คิดกันไปต่างนานา
ดังนั้นก็คือบอกตรงนี้ว่าเป็นภาพเก่าในอดีตแล้วก็เป็นเรื่องของการรักษาโรคด้วยนะคะ
อะไปข่าวนี้ครับคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาปล่อยบ้านให้เช่าแล้วทีนี้เนี่ย
คนเช่าหมดสัญญาแล้วออกไปแล้วแต่ทำโอ้โหขยะเกลื่อนและที่สำคัญทำข้าวของเขาพังเสียหายอีกครับ
โอ้โห โอ้โห จริงๆต้องใช้คำพูดอย่างนี้จริงๆคุณจูด้ง นี่ฮะเป็นไงฮะสภาพ รกมาก
โอ้โหไม่รู้คนหรือหนูเนี่ยนะฮะนี่ฮะบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่เก้าครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นบ้านของคุณอ้นอายุสามสิบแปดปีคือเขานำภาพขยะเนี่ย
ที่ถูกทิ้งไว้เกลื่อนบ้านเนี่ยมาโพสต์ไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก กลุ่มเราคนเมืองกาญ
เพื่ออะไรเพื่อตามหาผู้เช่าที่เขาย้ายออกไปฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หน่อย
ไปถามหน่อยคุณสมเกียรติเป็นยังไงบ้างคุณสมเกียรติพาเดินสำรวจรอบบ้านนะ
ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นโดยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้จ้างคนมาทำความสะอาดไปแล้วนะ
ก่อนหน้านี้โสกปรกมากมีคราบดำในห้องน้ำ นี่ฮะฝักบัวโสโครก โอ้ดู
ชาชักโครกเนี่ยโอ้โหสกปรกจริงๆเนี่ยคือบ้านหลังนี้เขาให้เช่าก็ไม่แพงนะ
เดือนละ สองพันห้าร้อยพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยเฮ้ยถูกนะคนเช่าเนี่ยครับ ค่ะ
ย้ายออกไปเมื่อวันที่เจ็ดนะฮะอยู่มาห้าเดือนไม่มีพฤติกรรมน่าสงสัยอะไรเลย
จ่ายตรงงวดมาตลอดแต่ว่าวันที่แปดเอ๊ะมาดูหน่อยแล้วกันวันรุ่งขึ้นเข้ามา
ตกใจสภาพเนี่ยโอ้โหเนี่ยสกปรกแบบนี้ฮะ
ซึ่งเขาก็จ้างคนมาทำความสะอาดนะด้วยค่าจ้างถึงห้าพันบาท
และที่สำคัญยังต้องจ่ายค่าไฟที่ค้างไว้ด้วย ไม่จ่ายครับ ยังไงอ๋อค่าไฟก็ไม่จ่ายเอาไว้
โอ้โหหนีไปแบบนี้แล้วก็ซ่อมอุปกรณ์ต่างในห้องน้ำด้วยเพราะก็หวังว่าเนี่ย
ไปโพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้หวังว่าจะมารับผิดชอบหน่อยนะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าของบ้านก็ติดต่อคนเช่าได้แล้วนะฮะเขาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้
กว่าจะติดต่อได้ต้องเป็นข่าวก่อนเหรอ ใช่ไหม คนเราบางทีก็ต้องมีความรับผิดชอบนะ ใช่
เอามาเรื่องนี้กันหน่อยหูฟังเปิดมาให้ดูเลยนี่หูฟังมันจะมีไอ้ดำอย่างนี้เห็นไหม
ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็สบายดีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมใส่ลึกแล้วแน่นใส่นานเกินไป
ไอ้ดำที่ผมบอกมันคาในหัวครับ
โอ้โห คุณผู้ชมดูฮะตอนแรกนะผมดูคลิปนี้ไม่ได้ทันได้อ่านอะไรนะ โอ้
นึกในใจอุ๊ยพี่คนนี้ขี้หูก้อนใหญ่จัง ดำเลยใช่ไหมคะ?
จะบ้าแล้วขี้หูอะไรมันเป็นสีดำมันจะเป็นสีเหลือง เหลืองเข้มด้วย
ภาพเลย แต่อย่างนี้ไอ้ที่ดึงออกมาน่ะไอ้ดำๆนั่น
ก็คือไอ้ที่ติดหูฟังนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ มันหลุด ค่ะ
เข้าไป แล้วเข้าไปลึกด้วยนะเนี่ยฮะดีเพื่อนช่วย
คีบออกมาได้ ยังถือว่าโชคดี น้ำไม่เข้าไปลึกกว่านี้ ใช่ไง
โอ้โหเห็นแบบนี้เลยก็ต้องมาฝากเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่ต้องใช้หูฟังตลอดเวลา

หรือคุณพี่รายเดอร์ที่ ส่งอาหารเขาจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือ อ๋อ
แล้วก็พูดคุยกับคุณลูกค้าที่จะไปส่งอาหาร
แล้วยิ่งมีหมวกกันน็อกอัดเข้าไปอีก
แล้วตอนที่ดึงออกมา ดึงแรงไปหรือเปล่า
ไม่ก็คือใช้นานจนยางมันเสื่อม
เอาเป็นไปได้ ฝากระวังกันด้วย ก็ต้องเช็คด้วย
ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะ คนนี้ ค่ะ

เพราะพวกเราก็ใส่หูกันทุกวันเลยนะคะ
ผมก็เป็นเคยถอดออกมาโอ้โห

ให้คุณผู้ชมได้สยิวกิ้วเป็นสักนิดหนึ่ง

เอาล่ะแหมมาพูดช่วงนี้กำลังจะพาไปกินเลย

งั้นพาคุณผู้ชมไปทานอะไรแซ่บอยู่ที่พัฒนาการยี่สิบกรุงเทพมหานคร
ติดตามกันเลยในช่วงสะบัดรอบกรุง
ว้าวให้คุณผู้ชมดูแบบสั้นยั่ว
นี่บอกเลยเห็นไหมว่าร้านเดียนรสเด็ดในเขตกรุงเทพ
เมนูยำที่ไหนก็อร่อยที่แซ่บทั้งนั้นแหละ
ร้านนี้นะคะอยู่ที่ตลาดพัฒนาการยี่สิบ
เลี้ยวขวาไปทางอ่อนนุษย์สิบเจ็ด กรุงเทพมหานครนี่แหละ นะ โอ้โหดูสิ
เขาบอกว่ายำมีหลายชนิดมากเลย

ยำข้าวโพดยำซีฟู้ดยำทะเลยำทุกอย่าง
แล้วแต่สารพัดอยากทานอะไรก็สั่งได้

ช่วงนี้กินหอยแล้วอาจจะเจอเมโล

เอะอะกินหอยเจอเมโลกันทั้งนั้นเลย

หอยเชอรี่แล้วไม่พอผมไปดูในข่าว

แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณไปกินยำร้านนี้แล้ว

แต่เรื่องของเรื่องเราจะเน้นย้ำว่าร้านนี้อร่อย

หอยแคลงส่วนตัวผมผมชอบยำปลาหมึก
เออมันจะหนึบกรอบปลาร้าด้วยนะ

ช่วงนี้น้ำท่วมพาไปคลายเครียดกันหน่อย ยังไง
รียดแบบว่ายน้ำหนุ่มคนนี้ฮะเขาไป

เฮ้ยจะไหว้ท่าไหนเดี๋ยวเราติดตามในช่วง สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม เฮ้ย เดี๋ยวนะ

เจอแบบนี้สาธุเก้าเก้าเลยนะฮะ

ติอย่างนี้เขาเรียกอะไร

โอ้โหน่าเห็นใจน้องนักศึกษา

เพราะว่าเราก็ต้องผ่านมาเหมือนกัน

ช่วยเหลือประชาชนแหละแต่ด้วยความที่ว่าฝนมันตกหนักจริงๆต้องยอมรับ อืมใช่ใช่ค่ะนะคะเราก็ต้องปรับตัวกันไปปรับตัวปรับใจให้อยู่ได้กับทุกสถานการณ์ นะคะใช่ครับขอขอบคุณ TikTok ที่ใช้ ครับ
ขนาดไหนไปดูครับ

ก็นี่ไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตเขานี่ไง

แต่คุณลองดูให้ดี รอบๆเนี่ย คุณพ่อหรือเปล่าเสื้อน้ำเงินอารมณ์แบบยืนนิ่งเลยอารมณ์แบบ แม่แม่เบานิดนึงแม่ ทำไมฮะ ค่ะ แต่แม่เขาก็แบบวัยรุ่นไง
ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องมาแสดงความยินดี
กับรุ่นพี่ ค่ะมามาบูมให้
แล้วคุณ แม่สนุก ด้วยเวลาเราอยู่ ตรงกลาง แบบนี้เนาะมันมันรู้สึกเหมือนเราเป็นนางพญาเนาะ

ออ ก็ยิ่งเต้นเข้าไปใหญ่เลย เออเหมือน

ฮะชอบใช่ไหมฮะ คุ้น เคย เอาแปลก เออมันก็ แปลกๆนะมันก็มันก็แปลกๆนะถ้านึกใน
แต่ว่าช่วงหน้าช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
ห้ามพลาดเลยเพราะผมเนี่ยจะพาไปขึ้นป่าฟาดง
ที่เขาถ้ำธรรมรัฐเดี๋ยวเรากลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังมีเวลานะครับคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาร่วมสนุกกับเรานะคุณจูด้ง
ใช่แล้วครับแต่ว่าตามสัญญาคุณผู้ชม
ผมจะพาคุณผู้ชมไปถ้ำพระหรือว่าเขาธรรมรัฐ

แล้วข้างในผมบอกเลยว่าสวยงามและมีพระพุทธรูปที่แปลกมาก
แต่ว่าจะแปลกและสวยขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันในช่วง
สบัดทั่วไทย
มาครับมาวันนี้ผมจะเดินขึ้นเขาธรรมรัฐไปให้ถึงถ้ำพระให้ได้
ระยะทางเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือกิโลครึ่งเลยล่ะครับ
แต่ว่าใช้เวลาเนี่ยเดินถึงชั่วโมงครึ่งโอ้โหนานมาก
แล้วก็ยากลำบากจริงๆเลยล่ะครับ
โอ้พี่หน่อยครับเดินมาได้โลกว่าๆสังเกตเห็น

บ่อน้ำธรรมชาติคดขึ้นมาเหนื่อย
ก็มาพักกินล้างนงล้างหน้าอะไรอยู่นี่นะครับ
คือบ่อนี้เห็นเขาบอกว่าไม่มีวันแห้งเหรอฮะ?

เพราะว่าดูแล้วมันไม่มีทางน้ำลงมา
น่าจะดูมันน่าจะลงมาตามซอกหินนะครับ
โอ้โหน้ำมันน่าจะไหลมาจากซอกหิน
จากต้นน้ำจากน้ำตกอะไรเราก็ไม่รู้ครับ

ชาวบ้านเขาก็จะมากินกันเวลาหิวเดินป่าเนาะ
สัตว์ปงสัตว์ป่าก็น่าจะมาลงมาที่นี่แหละครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองไปสัมผัสน้ำหน่อยนะ
อยากรู้อุณหภูมิมันประมาณไหนร้อนหรือเย็นนะฮะ

โอ้โหไม่มีกลิ่นชื่นใจ

ไปกันต่อเลยฮะ
เราเห็นลำลายแล้วฮะโอ้โหชัดเจน
นี่คือถ้ำพระครับที่เราเดินมากว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
แล้วก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง

เป็นศิลปะของทวารวดีนะฮะ
น่าจะสร้างมาเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนะครับ
ที่เห็นองค์ใหญ่ๆนี้เป็นพระประธาน
ส่วนข้างๆที่เราเห็นลำลายลำลายเนี้ย

เจียนของท่านเนี่ยจะถูกตัดไปแล้วก็มือ

เสียงตรงนี้คือเสียงของจริงหรือว่าของ

ข้างในเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีอีกใช่ไหมฮะ

นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเข้ามาทางนี้นะฮะ

มีพระพุทธรูปอยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่ด้านบนผนังถ้ำ

หรือเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์นะฮะ

แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่ามีสี่กร

เนี่ยเห็นไหมฮะ อืมสอง นี่หนึ่งสอง สามแล้วก็สี่

แล้วก็เห็นมีเหมือนจะมีเจดีเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ

นี่ครับอันนี้เราก็จะเห็นอีกหนึ่งอัน
เป็นเจดีย์ทรงปลายแหลมแบบนี้นะฮะ

พี่หน่อยครับถ้าใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้

วันนี้ยังไงขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับ

คุณผู้ชมครับวันนี้สนุกมากครับ
ได้มาที่เขาธรรมรัฐจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ

แล้วก็วันนี้ได้มาดูศาสนสถานที่สวยงามมาก
ส่วนครั้งหน้าผมจุด้งจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ

เหนื่อยไหม สวยงามมากเหนื่อยมาก เหงื่อแตกเลย เพราะว่ามันใช้พ
งานเยอะแต่ว่าไปเห็นบรรยากาศสวยแบบนี้ก็คุ้ม

ทำอะไรก็ไม่รู้อยู่กับเจ้าแมวตัวนี้
ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่ให้เขาทำอะไรเดี๋ยวกลับมาตามหาคำตอบกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เบรกนี้นะฮะไปดูเรื่องราวของเจ้าแมวจอมสนหนีออกจากบ้านมั้ง

ดูไปดูมาเหมือนคนมาขโมยแมวนะ
อยู่กับเขานั่นแหละแต่ด้วยความที่ว่ามันหลุดจากบ้านมา

แม่ตามกลับก็ไม่ยอมกลับก็นอนกลิ้งเกลือกกับพื้นแบบนั้นแหละ สุดท้ายก็เห็นนั่งอยู่อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงจนฝนตกน้ำท่วมก็ยังไม่ไปไหนนะครับ คุณคะจะลอยไปกับน้ำแล้วไหมคะแหมเอ อ แต่ คนที่เลี้ยงแมวจะรู้
ไอ้ตัวแมวก็ประมาณแล้วแต่ยังไม่อยากกลับด้วย

เที่ยวไงคะ คุณเที่ยวอย่างเดียวไม่ต้องหนี ไม่ได้เที่ยว ผมไม่เคยหนีเที่ยวนะ ไม่พูดไม่พูด เออแต่สุดท้ายนะคนรักแมวก็ต้องตามแมวกลับอยู่ได้ ถึงเวลาที่เราลอยคอ ช่วงนี้น้ำท่วม รอคอย
และผู้โชคดี

ได้แก่
ได้แก่คุณภัยรัฐเอ็มเจ ส่งมาบอกว่าไง

คุณไวรัสชอบคู่กัดสะบัดข่าว
ที่เอาคลิปสนุกน่ารักมานำเสนอมุกขำๆ
คลายเครียดในช่วงของแพงราคาถูกครับ
แน่นอนนะคะคุณไพรัตเอ็มเจก็จะได้รับของรางวัลจากรายการของเรานั่นคือ

ไม่ต้องห่วงเราแจกทุกสัปดาห์
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามาร่วมสนุกกับเราได้นะครับ
ขอบคุณทุกข้อความจริงนะคะที่ส่งมาให้กำลังใจกันค่ะ
และแน่นอนเรามีภาพปิดท้ายน่ารักให้ชมกันนะคะ
สุดยอดไปเลยรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่
หมดเวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง